มีเรื่องราวของเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งนะฮะที่ทาง แพทย์ที่ชนะสงขลาเนี่ยได้เปิดเผยเรื่องราวเอาไว้
เพื่อจะเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับน้องสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายทุกท่านด้วย

คือผู้ที่เปิดเผยนะฮะชื่อว่านายแพทย์สุพัฒน์ ฮาสุวรรณกิจ
ซึ่งท่านเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลจนะที่จังหวัดสงขลานะครับ

เด็กชายอายุเจ็ดขวบคนนี้ มาโรงพยาบาลด้วยอาการคือท้องเนี่ยบวมเป่งเลย

พอเอ็กซอเรย์เข้าไปในท้องนะคุณอรัชพร

ปรากฏว่าเต็มไปด้วยก้อนแข็งทั่วท้องไปหมดตามแนวลำไส้

ซึ่งมันไม่ใช่อะไรฮะมันคืออุจจาระ

น้องมีอาการท้องผูกอย่างรุนแรง นะอุจจาระก้อนแข็งเนี่ยเต็มทั่วท้องไปหมดตามแนวลำไส้นะครับ
เป็นภาวะจากการกั้นอุจจาระนะ
แต่ทีนี้น้องกั้นอุจจาระไม่ยอมถ่ายเนี่ยไม่ขับถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะมีภาวะอุจจาระคอยไหลออกมาเป็นระยะด้วย

จนท้องผูกเรื้อรัง อุจจาระแข็งอยู่ในลำไส้เนี่ยอยู่ตลอดแนวลำไส้ใหญ่เลยจนท้องนี่บวมเลย
คือที่เห็นบวมนี่คืออุจจาระเต็มท้องว่างั้นเถอะ

ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนนี้
ถึงไม่ยอมอุจจาระ
เออทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำ

จากการสอบประวัติจากญาติเนี่ยหกเดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
เด็กจะมีอาการท้องป่องแบบนี้แล้วจะมีลักษณะอุจจาระเล็ดออกมาวันละ สี่ห้า ครั้ง
เพราะไม่ยอมไปอุจจาระเองไงพอมันอั้นอยู่ที่ลำไส้ใหญ่มันก็เล็ดออกมาเอง

ถูกต้องมันก็สืบเนื่องมาจากที่คุณหมอให้ข้อมูลนะ
ค่ะท่านผอโรงพยาบาลจนะที่จังหวัดสงขลาเนี่ย พ่อกับแม่เด็กเนี่ยแยกทางกัน เด็กอยู่กับย่า อืม ค่ะ
ก็เข้าใจว่าก็ตามภาษาคุณย่าเนาะก็คงจะไม่ได้บังคับหรือว่าเขี้ยวเข็นดูแลอะไรมากนักหรือยังไร
เอาเป็นว่าเด็กเนี่ยก็เลยติดการเล่นเกมจากโทรศัพท์มือถือ
เล่นตลอด เล่นทั้งวันคือเล่นจนไม่อุจจาระ คือไม่ไม่
ไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะได้เล่นเกม
น่าจะอย่างนั้น แพทย์ที่โรงพยาบาลก็ให้เด็กนอนที่โรงพยาบาลนะครับ
เพื่อสวนทวารแล้วจัดการกับอุจจาระที่ค้างอยู่นะ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมถึงจะออกหมดสองวัน
เป็นวันเลยเหรอคะสองวัน
คือปกติถ้าใครที่เคยไปดีท็อกซ์ตามโรงพยาบาล
นี่ทำสองวันถึงจะไล่ออกหมดนะครับ
หลังจากนั้นก็ฝึกเด็กให้สร้างนิสัยการขับถ่ายใหม่นะสอนแล้วก็จูงใจให้เด็กทานผักทานผลไม้
แล้วก็ขอให้พ่อเนี่ยกอดเด็กกอดลูกบ่อย
เพื่อสร้างความรักความอบอุ่น
คือเด็กบางทีเครียดนะขาดความอบอุ่น
ใช่ไหมไม่ได้ความรักไม่ได้ความอบอุ่น
บางทีเด็กเครียดเด็กไม่รู้ว่าจะไประบายความเครียด

ใช่คือจิตแพทย์นักจิตวิทยาหลายคนเคยบอกแล้วนะคะ
ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กติดเกมเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเกมอย่างเดียวที่มันสนุก
แต่เพราะเขาต้องการหลีกหนีจากอะไรที่มันอยู่รอบตัวเขา
ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่รับความรักเพียงพอ
เขารู้สึกหุดหงิดอัดอั้นหรือเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ยิน

พอเล่นเกมแล้วมันก็เพลินดี

ทีนี้ก็เล่นเรื่อยเลยเล่นจนไม่ขับถ่ายอะอืมอ่า

ก็จัดการไล่อุจจาระออกจนหมดท้องแล้วนะครับ

จากการที่คุณพ่อก็เข้ามาดูแลแล้วก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังนาย
แพทย์สุพัฒน์ท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลจนะที่จังหวัดสงขลานะครับ
ท่านบอกว่าก่อนที่จะโพสต์เรื่องนี้
มีคุณย่าพาเด็ก วัยเจ็ดขวบมาหาหมอ
เนื่องจากปวดท้องรุนแรงมาก
ก็ตรวจเอ็กซอเรย์พบก้อนอุจจาระแข็งเต็มท้องไปหมด
จากผลวินิจฉัยเด็กคนนี้มีภาวะท้องผูกเรื้อรัง
ต้องให้นอนโรงพยาบาลแล้วสวนทวารสองวัน
สาเหตุก็คือเด็กติดเกมมือถือ
อั้นจนกลั้นไม่ยอมอุจจาระ
ชายคนหนึ่งนะครับที่อำเภอจะนะครับ

คุณย่าพามานะครับเพราะว่าเด็กมีอาการ
ปวดท้องเบื่ออาหารทานไม่ได้

วันละ สี่ห้า ครั้ง ซึ่งเป็นอย่างนี้มา ห้าหก เดือน
เด็กเขาอาจจะมีความอบอุ่นน้อย
เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกันอยู่คุณย่าแล้วก็เล่นโทรศัพท์เยอะ
ติดเกมในโทรศัพท์ก็ทำให้เด็กอาจจะอั้น
อุจจาระไม่ยอมไปถ่ายเพราะว่ายังเพลิดเพลินกับการเล่นโทรศัพท์
แล้วเป็นอย่างนี้อยู่หลายเดือนก็เลยเกิดท้องผูกเรื้อรัง
แล้วก็อุจจาระก็คั่งอยู่ในลำไส้จำนวนมาก

คุณหมอก็ให้นอนโรงพยาบาลอยู่สามวันครับก็ดีขึ้นครับ
คืออาการติดเกมหรือว่าติดการใช้โทรศัพท์มือถือ
ติดการใช้โซเชียลเนี่ยมันแบ่งเป็นสามระดับ
ผมเคยคุยกับคุณหมอนะระดับทั่วไปก็คือ

จะหยุดจะวางจะเลิกอะไรตอนไหนก็ได้ยังไง พักได้รู้ว่าพักก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยได้ นิด
หน่อยดูแล้วก็พอค่ะระดับมากขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเนี่ย
อันนี้ก็คืออันนี้ท่านผู้ชมทดสอบตัวเองได้นะน้องหนูก็ได้
ลองดูว่าลองคิดในใจว่าวันนี้ หรือว่าตอนนี้ เราจะไม่เล่น
เราจะไม่เล่นเกม เราจะไม่หยิบมือถือเราจะไม่ส่องเฟซบุ๊ก
เราจะไม่ดูไลน์ไปกินข้าวกับเพื่อนเราจะวางเอาไว้ อืม ดูซิว่าทำได้ไหม
หักห้ามใจได้ไหม ถ้าทำไม่ได้แสดงว่าท่านอยู่ระดับปานกลางแล้ว
ระดับสองแล้ว อืม ถูกต้อง คือประมาณว่าไม่ได้ต้องส่อง
คือมันมีความไม่ได้จริงใช่ไหม หรือน้องแบบวันนี้ตั้งใจว่าจะไม่เล่นเกมเลย
จะทำอย่างอื่นจะขี่จักรยานจะเตะฟุตบอลวันนี้จะไม่เล่นเกมเลย
คันไม้คันมือ แต่ที่สุดแล้วทำไม่ได้ยังไงก็ต้องไปจับมาเล่นจนได้
พ้ใจตัวเอง ระดับสอง ระดับสองแล้ว
ระดับสามเนี่ยอันนี้คือหนัก คือใครห้ามไม่ได้โวยวายมีอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้แล้ว คือถ้าเริ่มหงุดหงิดใครแตะใครบ่นไม่ได้อันนี้
โดยเฉพาะเด็กอันนี้จะน่ากลัวมากอันนี้ไม่ได้เลยงอแงร้องไห้
อารวาสกับพ่อกับแม่ไม่เอาหนูจะเล่นเกมอันนี้ไม่ได้แล้ว
แก้ยังไงพี่อุ๋ย ก็ต้องอย่าให้เกิดขึ้นไงต้องดูตั้งแต่ระดับแรก
ถ้าเกิดสมมุติว่ากลับไปดูตรวจสอบแล้วตอนนี้ตอนนี้มาระดับสามแล้วนี่ต้องต้องพบคุณหมอเลยไหมคะ
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องต้องตั้งแต่แรกอย่างลูกชายผมเนี่ยตอนนี้อยู่ปห้า
เราตกลงกันเลยว่าจันทร์ถึงศุกร์ ไม่เล่น เล่นได้แค่เสาร์อาทิตย์
และได้แค่วันละหนึ่งชั่วโมงอย่างเนี้ยซึ่งเขาทำได้ตั้งแต่แรกไง
บางทีเราก็โทษแต่เกมอย่างเดียวไม่ได้จริงนะคะ
คือต้องช่วยกันดูแลด้วยแหละสถาบันครอบครัวใกล้ชิดกันนะคะครับ